ไปดูเรื่องของสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะคะ

เวลาอยู่ตัวเดียวเนี่ยมันก็อาจจะซุกซนน่ารักพอประมาณ

แม่ความซ่าความสนคูณสิบเท่าแน่นอน
มันอาจจะเกิดเรื่องราวปวดหัวแบบนี้ค่ะ

เอาดูกันอีกทีนะมันภาพมันไวมาก

โอ้โห โอ้โห มนุษย์หนึ่งเดียว
ที่ยืนอยู่ตรงนั้นล้มฟาดไปกับพื้นอย่างจัง
คือเราจะควรสงสาร มนุษย์ดีไหม หรือ
หรือเราจะสงสารเจ้าหมาที่โดนทับดิ
ทั้งสองเลยเนอะ
ตัวหนึ่ง นี่ตัวแรกชนนะ ตัวขาวเนี่ย โอ้โห ตัวแรกพุ่งชนอย่างแรง ลอดใต้มาเลย เออ

คนเนี่ยทับหมาไปอีกทีนึง

ด้วยแรงและความเร็วสูง
ไม่รู้ตัวสีขาวตอนนี้อาการเป็นยังไง
ไม่รอดออกมาคุณเห็นท่าออกตะกี้ไหม

ไม่สนใจจะหันมาดูเจ้าของเจ้าของ

แรงน้องหมากับแรงคนนี้ถ้าเอาจริงแล้วนะ
แต่ตอนนี้หมาวิ่ง เหมือนกันนะคุณผู้ชมระวังด้วย
เป็นความสนุกสนานแบบนี้ให้ดูกันนะ
แต่ยังไงถ้าใครเลี้ยงหมาเยอะก็ระวังกันด้วยนะจ๊ะ